คำถามว่าไอ้การที่คุณจะยุติการเดินรถเข้าหัวลำโพง

มันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนถึงขนาดจะต้องมีป้ายชื่ออันใหม่เลยเหรอครับ
คือคุณประพัฒน์หรือว่าทางสาภาพกำลังมองว่า
พอจำเป็นเร่งด่วนมันก็นำไปสู่การจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง

แต่ถ้าเกิดใช้วิธีเริ่มจากการเปิดประมูลก่อน

ถ้ามียื่นเข้ามาก็มาเปรียบเทียบราคากัน

เพราะว่าเป็นเป็นเป็นอะไรเป็นชื่อซึ่งพระราชทานมาเนี่ยครับ

มันก็ควรจะต้องเสร็จตั้งแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญานี้ถูกไหมฮะ

หนังสือที่ผู้ว่าแทงสั่งการไปเนี่ยมันวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับ

ถ้าคุณจะทำจริงเนี่ยนะฮะมันทำไมจะทำไม่ได้

แล้วประกาศก็ให้เวลาสามวันเจ็ดวันแล้วก็ว่ากันไปแล้วให้คนมาเสนอ

แล้วคุณก็มาจนกระทั่งมาเป็นปลายปีแล้วคุณก็เอาเหตุ

ไอ้การที่บอกว่าจะเลิกเดินรถเข้าไปหัวลำโพงเนี่ย
เป็นเหตุการณ์สำคัญระดับที่ว่าจะต้องแบบป้ายต้องพร้อมเลยเหรอฮะ
ผมถามคุณกำลังทำความเดือดร้อนให้ประชาชนนะครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ยตามที่ท่านรัฐมนตรีสั่งการไว้ครับท่านศักดิ์สยามสั่งการว่า
จะทำแบบนั้นเนี่ยคุณต้องมีมาตรการนะว่า
ประชาชนที่คุณเอามาปล่อยที่ บางซื่อเนี่ยนะครับ
เขาจะเดินทางต่อยังไงมีการเชื่อมต่อยังไง
แล้วเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่
อย่าลืมนะครับคนที่ใช้รถไฟที่มาทางไกลเนี่ย
ส่วนมากเป็นคนที่ยากจนนะครับไม่ได้มีรายได้เยอะ
เพราะฉะนั้นการที่คุณเอาไปทิ้งไว้ที่นะฮะที่บางซื่อเนี่ยนะครับ
เขาต้องเดินทางยังไงครับขึ้นรถไฟฟ้าเหรอครับ

ถ้ามีสัมภาระมาเนี่ยรถไฟฟ้าเขาไม่ให้ขึ้นนะฮะ
เพราะไปเกะกะคนอื่นเขา นะฮะ
แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับจากวิ่งจากนะฮะนั่งจาก
บางซื่อนะครับไปที่หัวลำโพง

เฉพาะขบวนยาวฮะ ขบวนยาว เชิงพาณิชย์นะครับ
พวกนี้ ฮะพวก ไอ้รถ สายสั้นๆเนี่ยฮะ รถด่วน รถเร็ว

แต่ว่าก็เหลือน้อยลงเหลือน้อยมากนะฮะ
อย่างเชียงใหม่จอดนี่หมดครับรถด่วน
หาดใหญ่มาลงหัวลำโพงครับผมไม่มีแล้วครับผม

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางสาภาพหรือถ้าคุณประพัฒน์มองว่า

คือคืออย่างที่เรียนนะครับคุณจะบอกให้เอาประชาชนเดี๋ยว
ให้ประชาชนไปตามคุณจะปล่อยเข้าไปตามยฐาคำจริงเหรอครับ
เขาต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
คุณไม่เห็นใจพี่น้องประชาชนที่รายได้น้อยบ้างเลยเหรอครับ
นี่ครับเป็นประเด็นที่ผมคิดว่ามันมันไม่ถูกนะครับ

ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นจริงเนี่ยกรุณาเตรียมเรื่องพวกนี้ให้พร้อม

บอกจะมีรถเมย์วันนี้รถเมย์ก็เลิกไปแล้วไม่พูดแล้วนะฮะ
แล้วนี่กลายเป็นว่าให้ต่างคนต่างเอาตัวรอดเอาเองอย่างนี้นะครับ
ผมถามว่าแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปเดินทางตรงนั้นอีก

เป็นชั่วโมงเร่งด่วนตอนช่วงเช้าหรือนะเพราะรถไฟจะมาช่วงเช้ามืดใช่ไหมครับ เป็นช่วงที่รถติดมากมากมากมากเลยนะครับถามว่าอีกกี่ชั่วโมงก็จะถึงหัวลำโพง คือเรื่องพวกนี้ถามว่าผู้บริ ครับ
หารการรถไฟเนี่ยพิจารณาบ้างหรือเปล่าตามที่
ท่านมนตรีสั่งการด้วยนะอันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองเนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านสั่งการบอกว่าให้ไปดำเนินการเรื่องพวกนี้ให้เสร็จ นะก่อนที่จะทำ
วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่คืบหน้า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง